กำลังส่งมังคุดครับราชินีผลไม้

เห็นเขาบอกจะไปขายตลาดดอนเมือง
หลายคนเอ๊ะเกรงว่าจะมีสารตกค้างหรือเปล่ามีสารพิษหรือเปล่า

ทุกลูกนี่ผ่านการเทสทุกลูกแล้วปลอดภัยแน่นอน
ทุเรียนมันเป็นของร้อนเป็นราชาผลไม้ต้องกินของเย็นอย่าง
แต่คุณอย่าไปเกี่ยวพันกับตลาดใหม่ดอนเมือง

ฝนตกให้เสาร์อาทิตย์ฝนก็ตกหลายจุดหลายพื้นที่มีน้ำท่วมนะครับ
แต่บางจุดโอ้โหร้อนอย่างนี้ไม่ตกสักทีนะครับ
หลังจากนี้ฝนจะตกไปยาวนานแค่ไหนนะครับ
จุดไหนต้องระวังที่สำคัญพายุฤดูร้อนเตรียมมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ
สำหรับอาทิตย์นี้มีพายุฤดูร้อนนี่มาตั้งแต่เข้าฤดูร้อน

นี่ผมจดให้คุณแล้วนะคุณผู้ชมส่งมาเรื่องอากาศนะฮะ

เดี๋ยวมาดูกันว่าตามที่คุณผู้ชมส่งมาหรือเปล่านะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ปัจจัยหลักที่จะส่งผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเรา
ก็เป็นเรื่องของกระแสลมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยนะครับกระแสลมที่เข้ามามีบทบาทกับไทยก็คือกระแสลมที่มาจากฝั่งนี้นะครับ
เป็นกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ก็ค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่อย่าง ต่อเนื่องนะครับ
ถ้าหากเคลื่อนที่ต่อเนื่องมีปริมาณน้ำฝนเยอะแล้วก็มีกำลังแรงพอ
ทีนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่จะทำให้เกิดการแปรปวนของฝนในตอนนี้เนี่ยนะครับ
ก็คือเรื่องของการที่มีความชื้นจำนวนเยอะครับเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณเมืองไทยของเราครับ
ช่วงสัปดาห์ที่แล้วมีอากาศเย็นแผลลงมานะครับ
มาเจอกันข้างล่างก็ลมแรงข้างบนก็ลมเย็นนะครับ
เจอกันส่วนใหญ่ก็จะทำให้อีสานตอนบนภาคเหนือตอนล่างภาคกลาง
ตอนบนเป็นแนวที่ลมมาปะทะกันฝนก็เลยตกเยอะหน่อย

ก็จะเข้ามาตกถ้าหากความชื้นเพียงพออากาศร้อนเพียงพอนะครับ
แล้วก็มีปัจจัยต่างเอื้อก็จะไม่เกิดฝน
อย่างเช้าวันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือ เรด้าแสดงฝนที่ตกนะตอนนี้นะครับ
สังเกตว่ามีเป็นแนวเลยนะครับบริเวณตอนกลางของกรุงเทพมหานครดังนั้น
เช้านี้ก็จะมีบางจุดที่ตกหนักนะครับบางจุดก็จะไม่ตกเลยนะครับ
ส่วนจุดที่ฝนเคลื่อนตัวผ่านคุณผู้ชมฟังดีนะครับ
ตอนนี้ฝนมีการเคลื่อนตัวผ่านดอนเมืองสายไหมหลักสี่บางเขน
จตุจักรลาดพร้าวบึงกลุ่มบางกระปินะครับ
แล้วก็แนวริมแม่น้ำทั้งสองฝั่งตอนนี้แนวโน้มคงที่นะครับ
ปริมาณน้ำฝนสูงสุดตอนนี้อยู่ที่บริเวณเขตคลองศาลนะครับ
สี่สิบจุดห้า มิลลิเมตรนะครับใครที่จะสัญจรผ่านบริเวณดังกล่าว
อาจจะต้องระวังหน่อยอาจจะมีน้ำท่วมขังเกิดขึ้นได้
ส่วนนี้เป็นภาพดาวเทียมนะครับจะสังเกตว่ามีการชนกันของกระแสลมเนี่ยนะครับบริเวณแนวกลางประเทศตรง
ตรงที่มีสีปรากฏในแผนที่ประเทศไทยคือจุดที่ลมแรงนะครับ
ถ้าเกิดจุดไหนมีลมชนกันก็มีโอกาสเกิดฝน

มาดูการคาดการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็จะพบว่าฝนส่วนใหญ่หลังจากนี้ก็จะไปตกแถวบริเวณอีสานสักส่วนใหญ่
คุณผู้ชมเห็นสีส้มแดงข้างบนนะฮะ
ข้างบนเป็นกลุ่มฝนที่จะค่อยเคลื่อนตัวลงมาปกครุมเมืองไทยของเรานะครับ
เป็นผลจากพายุฤดูร้อนก็จะเริ่มเข้ามาปกคลุมในช่วง

สังเกตว่าสีเหลืองค่อยไล่มาตั้งแต่อีสาน
แล้วก็มาบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
แล้วก็วกขึ้นไปบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนกลาง
แล้วก็มาปีกบริเวณตะวันตกต่อไป
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องเตรียมรับมือหน่อย
แน่นอนช่วงที่ก่อนมีพายุฤดูร้อนตามชื่อเขาก็คือพายุฤดูร้อน

ก็อากาศค่อนข้างที่จะแปรปวนนะครับช่วงนี้

ทำไมร้องเสียงดังขนาดนี้ฟ้าฝนข้างนอกเนี่ยฮะ
สงสัยจะต้องเตรียมเรือแทนรถแล้วนะครับช่วงนี้โอ้โหท่วมเยอะเหลือเกิน
ที่เขาบอกว่าน้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งตาย
เดี๋ยวผมไปดูมังคุดผมก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คืนนี้นะครับไปเก็บก่อนนะ